ส่วนเรื่องนี้ค่ะแหมก็จะทำยังไงดีคะเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเอารถไปซ่อมซ่อมที่อู่รถยนต์
ก็ซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเด็กฝึกงานที่อยู่ที่อู่อะค่ะ
ถอยรถของเขาไปชนกับเสารถก็พังคุณนัทพงศ์
อ้าว แล้วอย่างนี้ใครรับผิดชอบอะ
เป็นคำถามอยู่เหมือนกันอู่เขาบอกไม่ใช่
เขาไม่ได้เป็นคนสั่งให้เด็กไปขับแล้วนั่นก็คือเด็กฝึกงาน
เพราะงั้นคุณต้องไปคิดค่าเสียหายกับเด็กฝึกงาน

ฝึกงานก็คือเด็กฝึกงานคุณนัทพงศ์
ผู้เสียหายเขาเลยไปคุยกับแม่ของเด็กฝึกงาน
แม่ก็ยอมรับนะคะเซ็นว่าจะรับผิดชอบ
แต่เขาดูทรงแล้วแม่ไม่น่าจะมีเงินจ่ายแน่

เพราะนี่มันเงินหลักหมื่นมันชนขนาดนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็เลยโพสต์ถามเลยถ้าคุณเป็นผมคุณทำยังไงดีนะคะ
นี่ค่ะ นี่คือภาพรถของคุณธนวัฒน์
ซึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะเล่าว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เขาเอารถไปเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง

ที่อำเภอกันทรารมศรีสะเกษเปลี่ยนเสร็จเด็กเรียบร้อย
ฝึกงานอายุสิบหกขับรถไปชนเสาในอู่แล้วรถเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ
อู่บอกว่าไปเคลียร์ค่าเสียหายกับเด็กฝึกงานเองแล้วกัน
เพราะอู่ไม่ได้บอกให้น้องขยับรถ

ค่าเสียหายเท่าไหร่รู้ไหม ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น

โอ้เกือบเกือบแล้วเนี่ยเกือบโดนหม้อน้ำน่ะ
แล้วน้องก็ยอมรับนะคะว่าเขาขับจริง

เพราะดูทรงแล้วคุณแม่ก็ไม่น่าจะได้จ่ายนะ
ไม่น่าจะมีกำลังพอจ่ายไหวนะคะ
ทางอู่บอกว่า
คุณช่วยจ่ายค่าเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมก่อนละกันนะ
เขาก็บอกว่าโอ้โหนี่เขารถเขาก็พัง
ก็อย่าขับก็ขับไม่ได้ค่าเสียหายก็น่าจะไม่ได้ด้วย
ก็ต้องจ่ายค่ามอเตอร์พัดลมอีกสี่พัน
อู่ก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลยเขาก็ไม่จ่าย
พอไม่จ่ายทางอู่ให้พนักงานมาถอดมอเตอร์ออกไปค่ะ
ใส่ซ่อมเสร็จแล้วไม่จ่ายถอดออก
คุณผู้ชมคิดยังไงใครผิดใครถูก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีโทรไปอู่นี้ค่ะ
แต่เจ้าของอู่ก็ไม่อยู่อะค่ะ

ผมก็เลยไปอ่านำรถออกมาไปประเมินอีกอู่หนึ่งนะครับ
ทางอู่ก็เลยเดินมาบอกผมว่า
ก่อนเกิดเหตุมันมีค่าเปลี่ยนพัดลมมอเตอร์พัดลม

ร้อยผมก็เลยบอกผมก็เลยบอกไปว่าค่าเสียหาย
ยังไม่จ่ายให้ผมเลยแล้วจะมาเก็บกับผมอีกเหรอแบบเนี้ยนะครับถ้า

เขาก็ให้ลูกน้องเขามาถอดเอามอเตอร์พัดลมคืนนะฮะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะให้ความรู้ทางกฎหมายนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้ขั้นแรกเจ้าของอู่ต้องรับผิดชอบค่าซ่อมให้ลูกค้าก่อนค่ะ
เพราะว่าเจ้าของอู่เนี่ยก็คือเจ้าของกิจการ

พอซ่อมรถเสร็จแล้วเจ้าของอู่ก็ค่อยไปเรียกค่าซ่อมกับลูกจ้างอีกทอดนึง
คือต้องเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ด้วย
กรณีนี้ลูกจ้างเป็นผู้เยาว์ผู้ปกครองก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วย
มันก็ต้องไปตามขั้นตอนแบบนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นในมุมมองของทนายความนะคะ